จิ๋วจิ๋วจิ๋ว

ยิ่งไม่กลัวเลยวะ

เออเออเป็นนางมา

นิดนึงได้ไหมโอเคพอแล้ว

เนชั่นเร็วๆ

ได้แล้ว

เอายัง รอเนชั่นแป๊บนึง เปลี่ยน
จุ๋ม จุ๋มถามน้องอากาศข้างบน

พี่ประกาศทุกครั้งที่ได้ใส่ชุดของพี่ประกาศ

เพราะว่าพี่ประกาศเต็มที่มาก

มีความเป็นไทยมากแล้วก็สวยมากค่ะ

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนแบบฟังแล้วแบบอกหักนิดนึง
แต่ว่าเป็นเรื่องที่แบบสวยงามค่ะ แล้วก็ชอบ ทุกครั้งที่ได้เห็นตัวเองในชุดไทยมันเป็นยังไงบ้างคะมาริยา ทุกครั้งที่ได้เห็นตัวเองในชุดไทยสวมชุดไทย ค่ะ โอ้

อีเวนต์แรกเลย ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ คือแบบตั้งแต่เมียลงเครื่องมาก็รู้สึกถึงความรักของคนไทยมาก แล้วก็ทุกครั้งที่แบบ
ไปไหนวันนี้เหมือนวันนี้ค่ะเห็นพี่ก็แบบ
สดชื่นมากแบบหายเหนื่อยเลยค่ะ
ก็ดูเห็นแล้วค่ะก็เต็มด้วยค่ะมีงานเรื่อยค่ะตอนนี้
รู้สึกดีมากค่ะรู้สึกภูมิใจแล้วรู้สึกอบอุ่นมากที่คนโทรหา
แล้วก็อยากให้มาริยาไปไปไหน ก็ก็ตอนนี้ก็ ลุยค่ะ
ผ่อนคลายมากค่ะอยู่กับหลานสนุก
อันนี้ถือว่าพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าแบบถ้าเราจะทำงานแล้วก็ทำให้เต็มที่เนี่ย
เราก็ต้องเราต้องพร้อมเราต้องสบายด้วยค่ะก็ดีใจที่ได้อยู่กับครอบครัว

เตรียมพร้อมกับตารางงานที่มันเริ่มแน่นแล้วค่ะ ตัวยังไงบ้างกับตารางงาน ค่ะ อืม
เป็นคนที่ทำหลายอย่างพร้อมกันตั้งแต่เด็กแล้วค่ะก็เมียก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ตั้งแต่เด็กก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นอะไรที่ทำให้เราพร้อมกับการแบบทำหลาย ๆ อย่างค่ะ
ใหญ่ที่สุดก็เป็นอันที่มาอยากจะทำอะค่ะที่รณรงค์เรื่องเกี่ยวกับการท้องในวัยใส
ค่ะก็คิดว่านี้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สุดแล้วก็จะใช้เวลานานที่สุด
แต่ว่าอย่างอื่นก็ในวงการเนี่ยก็ต้องรอดู
กันนะคะ อย่างงานเพื่อสังคม
ค่ะ ตอนนี้ก็ ขั้นตอนตอนนี้เนี่ยคือมาริยาต้องเก็บข้อมูลเยอะ
ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องตั้งว่าเราต้องทำยังไงต่อ
มันไม่ได้ง่ายใช่ไหมคะกับโครงการที่เราตั้งใจไว้
ใช่ค่ะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดคุยค่อนข้างยากเหมือนกัน
ก็เราต้องเรียนรู้หลายอย่างแล้วก็เรียนรู้ว่าเราทำอะไรผิดไป
เราทำอะไรถูกเราต้องรู้มากกว่านี้ค่ะ
อันนี้คือเราลงเสิร์ชข้อหาข้อมูลต่างเองด้วยตัวเองหรือว่าไง
ได้ไปพูดคุยกับกับคุณแม่สอง
คน อันนี้คือไปมาเรียบร้อยแล้ว

มันต้องมีทุนทรัพย์ด้วยแล้วมีคนมาเสนอให้เราหรือยังคะเราอยาก
ก็มีมีคนสนับสนุนเยอะเลยค่ะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องเราต้องใช้ความช่วยเหลือจากหลาย ๆ ฝั่งเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็กำลังกำลังหาข้อมูลแล้วก็กำลังเก็บเก็บหลายๆ
อย่างอยู่ค่ะ อย่างเมื่อเช้า

แล้วก็ท่านนายกก็ให้คำแนะนำด้วย
แล้วก็เมลก็ได้โอกาสได้ให้จดหมายให้กับท่านนายกด้วย
ใช่ค่ะเป็นจดหมายเกี่ยวกับการท้องก่อนวัย
ใช่ค่ะโครงการนี้ค่ะ ใช่ อันนี้ถ้า

แต่ว่า ค่ะ ต้องรอดู

แล้วก็มาริยาก็อยากจะสามารถช่วยได้ทางไหนก็อยากจะช่วย

ตัวเราเองจะแบ่งงานในเพื่อสังคมกับงานในวงการยังไงบ้างคะ อืม

ไม่รู้ว่า ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ แต่ว่าจะใช้เวลาทุ่มเทกับโครงการนี้
เห็นนายกแบบว่าแซวด้วยว่าฉันว่าเธอสวยที่สุดแล้วใช่ไหมคะ

แรกเกร็งค่ะ แต่ว่าตอนนายกเข้ามาแล้วก็เริ่มพูดพูดก็รู้สึกสบายค่ะ
ท่านนายกก็พูดไปเรื่อยแล้วก็ข่าว

แต่ว่าเราก็เวลาน้อยมาก
แน่นอนค่ะก็เพื่อนๆทุกคนเลยสนับสนุน
แล้วก็หลายคนที่ให้กำลังใจมาก็ดีใจมากค่ะอบอุ่น
แฟนหนุ่มของเรียใช่ไหมคะก็ต้องให้กำลังใจสิคะ
ตอนนี้คือมีเวลาให้เขาบ้างไหมคะ
มีบ้างอะแต่วันนี้ก็เป็นเมียก็จะแบ่งเวลา
ช่วงนี้ก็จะทุ่มเทกับงานค่ะ

อยากจะทุ่มเทเวลาให้กับด้านนี้มากที่สุด
คุยกับเขามากขึ้นไหมคะว่าตอนนี้ภาระหน้าที่ต่างเรา

บอกแล้วว่าคราวนี้เนี่ยกลับมาจะไม่เหมือนเดิม
เพราะว่าเรามีภารกิจเยอะแล้วก็เราต้องทำงานหนักกว่าเดิม
เขาก็เข้าใจค่ะ ค่ะ
ไม่กลัวค่ะเพราะอะไรเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นแล้วก็
ใช่ค่ะ เขาต้องเข้าใจเรา
ขอบคุณค่ะน้องมายา
เดี๋ยวขอถ่ายรูป มาริยามองตรงกลางเลยนะ
หน่อย
มาริยาเป็นดาราที่ต้องถ่ายแนวตั้ง เพราะแนวนอนไม่ได้

มาริยา อะไร พี่พี่พี่เราไปหลบ หลบค่ะฝั่งนู้น

อาจจะมีต่อก็มีต่อ ฝั่งนู้นลีกหน่อยค่ะ
มาริยาจ้า

สวัสดี

ฝั่งนี้มันไม่คุยกันนะ ใครจะเอา
ก็เอาไปไป เดี๋ยวไว้พรปีใหม่ก่อน ต่อคิว ไม่ขอเลย อาสลาควาย

สลับไก้ไก้ไก้
อ๋อ

ขอสิทธิ์นะ
ก็ยาว
อ่าไป

เก็บไหม

พี่ออฟไฟมาฝั่งนี้
วัดป่าวัดป่า วัดป่า